แล้วก็ผู้ประกอบการค่ายมือถือประมูลกันไปด้วยเงินมหาศาล

เนื่องจากทางผู้ประกอบการค่ายมือถือ

ขอยืดเวลาในการจ่ายก้างวดงวดสุดท้ายนะครับ
ฉะนั้นอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการเปิดประมูลคลื่นความถี่ครั้งใหม่ของกสทช.
แต่ว่าข้อเสนอในครั้งนี้ถูกคัดค้านอย่างหนัก
จากนักวิชาการแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในแวดวงด้านนี้
ผู้ประกอบการค่ายมือถือได้ส่งสัญญาณเรื่องนี้ออกมานะครับ
จะเป็นอย่างไรไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
หากไม่ได้รับการพิจารณาอาจส่งผลกระทบกับการลงทุน
อุตสาหกรรมโทรคมนาคมโดยไม่สามารถประเมินมูลค่าได้

แต่ถ้ารัฐบาลไม่ช่วยมันก็ทุก operator อยู่ในสภาพเดียว
ผู้ประกอบการค่ายมือถือย้ำว่า
ข้อเสนอที่ยื่นไปไม่ได้ขอลดจำนวนเงินค่าประมูลคลื่น
แต่ต้องการขยายจำนวนงวดชำระสุดท้ายที่เป็นเงินก้อนใหญ่
ซึ่งยอมจ่ายดอกเบี้ยตามสภาวะต้นทุนการเงินในตลาด
โดยไม่ทำให้ภาครัฐเสียประโยชน์ใด
แต่ไม่สามารถการันตีได้ว่าการช่วยเหลือจากภาครัฐครั้งนี้
เพราะการจะเข้าร่วมประมูลต้องผ่านการพิจารณาจากบอร์ดบริหาร
เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
ยืนยัน ไม่ได้เป็น ผู้เสนอเรื่อง ช่วยเหลือผู้ประกอบ กิจการ โทรคมนาค มไม่ว่าจะเป็นมาตรการในการช่วย เหลือ ทีวีดิจิตอลเองแล้วก็ มาตรการ
ต่อนายวิศนุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี
แต่เป็นการยื่นเรื่องโดยผู้ประกอบการค่ายมือถือเอง
ส่วนกสทชเพียงแต่เสนอแนวทางแก้ไขปัญหา
เพื่อไม่ให้รัฐเสียหายทั้งรูปแบบการชำระเงินค่างวดและอัตราดอกเบี้ย
ตามนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทยกว่าล้านบาทนะครับ
ส่วนจะช่วยเหลือตามแนวทางนี้หรือไม่
ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของรัฐบาล
สิ่งที่หลายคนบอกว่า ทางกสทชหรือเลขาธิการเอง
เป็นผู้ชงเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับ
ผมไม่ใช่คนชงเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับ
แต่เป็นการที่เราเนี่ยได้รับความเห็น

เพื่อให้เสนอความเห็นเพื่อประกอบการพิจารณา
ของคณะรัฐบาลหรือคณะรัฐมนตรี

ไม่ว่าข้อเสนอนี้จะถูกชงมาจากกสทชหรือผู้ประกอบการเอง
แต่ภาคประชาชนและนักวิชาการ
ซึ่งนำโดยนายสมเกียจตั้งกิจวานิช
ประธานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย

เพราะสถานการณ์ของอุตสาหกรรมโทรคมนาคม
ไม่ได้วิกฤตเหมือนกับทีวีดิจิตอล
ที่มีหลายช่องมีรายได้ลดลง
จนมีบางช่องต้องปิดตัวลงไป ข่าวไทยรัฐทีวี